มาดูกันต่อคุณผู้ชมกับเรื่องนี้
คุณผู้ชมคะรวมไปถึงสองสาว

ปัจจุบันนี้ฉันก็ยังไม่ค่อยสว่างเลยค่ะ

ยุคมืดก็คือแบบว่าภาพสมัยเด็กนะคะ
เราก็อาจจะไม่ได้สวยหล่อเหมือนปัจจุบันนะคะ
ซึ่งดิฉันขอดูลูกมืดของคุณสองคนดีกว่า
ดิฉันเตรียมมาให้เลยเมื่อเบรกที่แล้วค่ะ

นี่คือยุคมืดของเรือนขวัญ
อันนี้เป็นยุคมืดแบบเบากำลังน่ารัก

ยุคมืดของเชอรี่ อากล้องมา

นางน่ารักอยู่นะตาโต นี่ไม่ได้แกล้งนะ

ฟังว่าใครหลายคนเคยผ่านยุคมืดมา

คนแรกเลยนะคะคุณเจเจนี่เอง

สมัยเด็กก็น่ารักโตขึ้นมาก็

ขึ้นภาพมาเลยค่ะภาพสมัยเด็กนะคะนี่นะคะ

ไหมล่ะคือแบบว่ามาตั้งแต่เด็กนะคะ
เป็นแบบว่ามีแก้มตุ๋ยนิดนึงนะคะ

ถัดมาคุณผู้ชมเข้าสู่วัยปฐม

แต่ว่าความแบบซิกเนเจอร์นะเอกลักษณ์คือตาตีนั่นเองค่ะ

คุณผู้ชม ซูมมาชัด
ความหล่อตีอินเตอร์เริ่มมาแล้วนะคะ ซุปตาซุปตาเริ่มมาแล้วแววซุปตา

นะคะนี่เรียนรอด งรอด ออุ้ยกรี๊ดเลยล่ะเออตอนนี้อยู่เชียงใหม่คุณ ลงหก ยิ้มแล้ว
ทีมงานเป็นอะไรจ๊ะเบาๆจากทีมงาน ออร่าความหล่อมันเริ่มฉายชัด
ขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งนี่คุณผู้ชม

คือหล่อมากคงเส้นคงวานะคะ
มืดไม่เคยสามารถครอบงำเจเจได้เลย

นี่สงสัยเกิดมาพร้อมไฟฉายนะสว่างวาบออร่ามาเลย
เลี้ยงให้ดูคุณผู้ชมตั้งแต่เด็กจนโต
เข้ามัธยมจนจบปริญญาตรีเนี่ยค่ะ
เรียกว่าวิวัฒนาการความหล่อเสมอต้นเสมอปลายจริงค่ะ
และที่สำคัญนะเอารูปนักเรียนมาโพสต์ลงแบบนี้
เชอรี่กับเราก็ไม่กล้าเหมือนกันนะไม่ไหวเลย

ฝ่ายชายผ่านไปแล้วมาดูฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่า
สวยยังไงสวยอย่างนั้นสวยยันเงาสวยตั้งแต่เกิดไปเลย

นี่ทาตัวดำยังสวยเลยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้บทแจ้งเกิดเธอเลยนะน้องน้ำของพี่โชน
ใบเฟิร์นพิมชนกของเรานี่แหละไม่ใช่ใครคุณผู้ชมค่ะ

สวยปังเป็นดาวแต่ขอบอกเลย

เพราะนอกจอน่ะสาวใบเฟิร์นสวยตั้งแต่เท่า

เท้าเท้า ตกใจ

นึกถึงว่าตาเท่าแต่อันนี้มันคือ

เอากลัวคนไม่เชื่อคุณแม่ของใบเฟิร์นลิง

อุ้ยนางก็น่ารักนะ
โอ้โหจมูกปากตาปั้นมาเลย

รูปแรกน่ารักต่อมาเป็นภาพสีสักหน่อย
ขอเติมภาพสีสักหน่อยค่ะเติมเข้ามานิดนึง
ปากแดงถักเปีย

สวยเนอะ ก็สวยสมวัยน่ารักสมวัย

หน่อย นะคะ อุ้ยนางนพมาศน้อย

นั้นล่ะ เออ โอ้สวย เออนะ นี่เราโตขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆนะ

ความสวยยิ่งทวีคูณเข้าไปใหญ่คุณผู้ชมค่ะ

โอ้ตายแล้วทำไมสวย นวมินใช่ไหมฉันจำได้
เป็นดาวนวมิน คือปัจจุบันนี้ถ้าเอาไปใส่ชุดมปลายก็ยังได้อยู่
เขาหน้าเด็กนะ นะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นดาวประดับวงการและพรีเซนเตอร์คุณค่ะ นะ

คุณผู้ชมดีเนาะดูดีสวยเลย
รับบทนักเรียนได้เพราะว่าเร็วนี้น้องกำลังจะมีละคร

ได้เลยอันนี้คือ วิวัฒนาการตั้งแต่นี่เลยนะคะ ใช่ค่ะ

อันนี้ธรรมดาพูดก็พูดเถอะ
หล่อเกิดมาสวยหล่อกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ
แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเขาต้องสวยต้องหล่อแบบอัพหน้ากันทุกไตรมาส

ต้องย้อนไปสมัยวัยมัธยมนะ
ถ้าวัยเด็กกว่านี้อาจจะหาไม่เจอ

คนที่ผมสั้นเต๋อที่สุดเลยนะคะ

แล้วก็ภาพที่เจ้าตัวภูมิใจนำเสนอมากที่สุดคุณผู้ชมค่ะ

จมูกคางอะไรอย่างนี้

กินอาหารเสริมเท่านั้นเองนะคะ
แท็กไปเลยพวกแอนตี้ศัลยกรรมต่าง

บัตรเป๋ก็สวยนะคะเริ่มละมุนมากขึ้น
ส่วนปัจจุบันไล่ภาพกันมาเรื่อยเลยนะคะ
สวยมากแล้วตอนนี้นะคะก็เราก็อัพเลเวลพัฒนาการความสวยได้